พร้อมกับเปิดตัวอีก สาม กองทุน

กระทรวงอุตสาหกรรมและหน่วยงานพันธมิตร
ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสอง มีนาคมนี้
วงเงินรวม สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท

จากสำนักส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม

และโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมคาดหวังว่า
งานนี้จะเป็นเวทีที่ช่วยผลักดัน
สามารถเติบโตได้อย่างเข้มแข็งได้ทุกมิติ
และมีโอกาสก้าวสู่เวทีระดับโลก
เราจะต้องไม่คิดแต่เฉพาะในมิติของประเทศเท่านั้น
เพราะวันนี้โลกเป็นโลกเปิดโลกที่เชื่อมโยง

นวัตกรรมเกิดในเวทีโลกในเวทีภูมิภาคนะครับ

แล้วจับมือกันก้าวสู่เวทีโลกได้
โดยมีนวัตกรรมทางด้านสินค้าทางด้านบริการที่เป็นของตัวเอง
จัดระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสอง มีนาคม สองพัน

มนาด้านการทำการตลาดและด้านการเงิน

ผลงานแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมจาก เก้า โครงการหมู่บ้านอุตสาหกรรมสร้างสรรค์
ที่ชาวบ้านได้ร่วมกันจัดทำแผนธุรกิจเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยว
โดยใช้ความสร้างสรรค์และเสน่ห์ของภูมิปัญญาท้องถิ่นผสานเข้าไว้
และชมนวัตกรรมพร้อมไอเดียต้นแบบ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน